มันเป็นหน้าผาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

จะไปช่วยแล้วจะยกมันขึ้นมายังไง

นาทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะลองดูภาพ
เป็นตอนช่วงที่ทีมกู้ภัยของมูลที่ร่วมกับตันยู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

บอกเป็นหนึ่งในฝูงน้องหมาที่มักจะขึ้นมารออาหารจากนักท่องเที่ยว
ก็ตรวจสอบพบว่ามันบาดเจ็บตรงขาหลังด้านซ้าย
ก็มีการทำแผลใส่ยาให้ตอนนี้ปลอดภัยเรียบร้อยนะจ๊ะ
ตาแป๋วเลยดีใจด้วยขอบคุณพี่ๆกู้ภัยด้วยเนาะที่พยายามมากเลยถึงแม้จะเป็นหมาเขาก็ช่วยนะคะ ใช่